มาถึงข่าวใหญ่ประจำวันนี้อีกข่าวหนึ่งนะฮะ
นี่ที่เป็นพาดหัวอยู่ด้านหลังนี้นะครับ
หนุ่มโหดราดน้ำมันจุดไฟเผาเพื่อนบ้าน
คุณผู้ชมคิดดูว่าคนที่โดนราดน้ำมันจุดไฟเผา
เขาวิ่งหนีเอาชีวิตออกมา

วิ่งออกมาจากบ้านข้ามถนน
และพยายามกลิ้งอยู่บนพื้นที่เป็นโครน
กะว่าโครนแล้วก็มีน้ำนิดหน่อยเนี่ย
จะช่วยดับไฟเขาได้แต่สุดท้ายดับไม่ได้ฮะ

นี่เป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่าโหดเหมือนกันนะฮะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนสักประมาณสามทุ่มนะครับ
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยมูลที่ร่วมกระตันยูจุดสพสาขลา
ได้รับแจ้งเหตุทำร้ายร่างกายโดยการราดน้ำมันและจุดไฟเผา
ที่บ้านเลขที่ สามร้อยแปดสิบเจ็ดทับห้า หมู่ สี่ ตำบลบ้านคลองสวน
อำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ

พบร่างของชายหนึ่งรายนอนหายใจรวยบรินอาการสาหัส
มีบาดแผลถูกไฟคลอกทั่วร่างกายเลย
และตามร่างกายยังพบโครนเต็มไปหมดเลย
เต็มตัวหมดเลยนะครับเพราะอย่างที่บอกไป
เขาพยายามไปกลิ้งตัวกับพื้นโครนนะคุณนะ
ตรงนี้วิ่งออกมาจากบ้านข้ามถนนมากลิ้งตัวตรงพื้นโครนตรงนี้
ซึ่งจริงโครนตรงนี้มันแทบจะแห้งแล้วอะ

เจ้าหน้าที่ก็ให้การช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ก่อนจะเคลื่อนย้ายแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลพระสมุทรเจดีต่อไปนะครับ

บอกว่าผู้บาดเจ็บนะฮะขออภัยยังไม่เสียชีวิตนะครับ
เป็นผู้บาดเจ็บนะฮะผู้บาดเจ็บเนี่ยชื่อนายเจริญหรือว่านายกี
อายุประมาณสามสิบปีเท่านั้นเอง
ผู้บาดเจ็บเคยมีเรื่องบาดหมางกับเพื่อนบ้านอีกหลัง

อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับไก่อะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ
การเลี้ยงไก่หรืออะไรไก่ชนเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้นะฮะผู้บาดเจ็บก็พักอาศัยอยู่บ้านคนเดียว
ส่วนผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นเพื่อนบ้านเป็นผู้ชาย
บุกเข้ามาถึงภายในบ้านของผู้บาดเจ็บก็คือนายเจริญเนี่ยนะฮะ
จากนั้นผู้ก่อเหตุเอาน้ำมันราดตัวนายเจริญ
แล้วจุดไฟเผาทันทีนายเจริญพอถูกไฟคลอกอย่างที่บอกไป
วิ่งหนีตายออกมาจากบ้านข้ามถนนไปยังพื้นโครน
ฝั่งตรงข้ามบ้านกะจะดับไฟตัวเอง
ปรากฏว่าชาวบ้านเห็นนะฮะชาวบ้านเห็นไฟลุกท่วม
ชาวบ้านบอกตอนแรกนึกว่าทำไมรู้ไหมคุณ

พอเห็นว่าเป็นคนก็เลยเอาน้ำมาช่วยกันดับนะฮะ
จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่นะครับภายในบ้าน
ก็ยังพบข้าวของกระจัดกระจายไปทั่วเลย
ชั้นล่างตรงนี้คล้ายกับมีลักษณะของการต่อสู้กันนะฮะ
ที่เกิดเหตุไม่พบตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะครับ
ตำรวจสพสาขลาแล้วก็ทีมสืบสวนก็เร่งลงพื้นที่
สืบหาสาเหตุแล้วก็ตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้นะครับ
ขณะที่เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเขาอยู่ในบ้านนะครับ
เห็นเลยว่าผู้บาดเจ็บกำลังถูกไฟคลอกทั้งตัวเลย
วิ่งออกมาตะโกนเรียกขอความช่วยเหลือ
แล้ววิ่งไปหาบ่อน้ำไปหาบ่อโครนฝั่งตรงข้ามบ้านทันทีนะฮะ
ก่อนหน้านี้ผู้บาดเจ็บกับผู้ก่อเหตุเนี่ย
เคยเป็นเพื่อนสนิทกันมาก่อนนะคุณนะแต่ช่วงหลังเนี่ยอย่างที่บอกไป
มีเรื่องบาดหมางเรื่องอะไรล่ะเรื่องเกี่ยวกับไก่ชนนะฮะ
อยู่บ้านผมอยู่บ้านแล้วผมเห็นเขาเล่นไฟ
ผมก็นึกว่าแถวนี้เด็กมันเล่นชอบเล่นเล่นกันไง อ๋อเห็นเห็นเห็น

ไฟตรงนี้แถบนี้แล้วก็วิ่งร้องช่วยด้วยครับช่วยด้วยอะไร
คือลักษณะคนที่นั่นน่ะ
ข้างบ้านใช่คนนั้นน่ะอ่า
เขาจะเอาน้ำมันลาด

และตอนตอนนั้นคนเจ็บอยู่ในบ้าน คนเจ็บ
ไม่ไม่ไม่ก่อนก่อนที่วิ่งออกมาเขาอยู่ในบ้านแน่เลย
ไม่ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมเห็นเขาร้องอยู่
เห็นวิ่งหนีมาจากบ้านข้ามฝั่งมานี่
เพื่อจะไปเชื่อไปหาบ่อน้ำเพื่อดับไฟ
ใช่ นั่นน่ะ พี่ดูดิ อื

แต่ก่อนสนิทกันตอนหลังๆทะเลาะกันเรื่องไก่
นะฮะเรื่องนี้ทีมข่าวของเราได้สอบถาม
ทางประธานชุมชนหมู่บ้านตรงนี้นะฮะ

ก็เล่าให้ฟังบอกว่าผู้ก่อเหตุและผู้บาดเจ็บ
คือจริงก็เป็นเพื่อนกันแหละมักจะทะเลาะกันบ่อย
เนื่องจากผู้ก่อเหตุเลี้ยงไก่ชนแล้วก็ส่งเสียงดังครับ
แล้วก็ชอบปล่อยไก่ชนเดินไปทั่วเลย
บางทีไก่มันก็ไปถ่ายไปทิ้งมูลไว้ที่หน้าบ้านผู้บาดเจ็บนะฮะ
แต่นิสัยส่วนตัวของผู้ก่อเหตุ
คือเป็นคนเงียบไม่ค่อยจะยุ่งกับใคร
ส่วนฝั่งผู้บาดเจ็บจะชอบเอะอะโวยวาย
แล้วก็ไม่ค่อยถูกกับชาวบ้านเท่าไหร่นักนะฮะ
ฟังเสียงประธานชุมชนหน่อยนะครับ

คือเมื่อวานนี้ตอนที่ตำรวจไปถึงจุดเกิดเหตุนะ
ปรากฏว่าไม่พบผู้เกาะเหตุแล้วนะแต่ว่า

คือตอนที่ผู้ก่อเหตุกำลังจะหลบหนีใช่ไหม
นี่ตอนขับมอเตอร์ไซค์ ผู้ก่อเหตุเนี่ย
หลังที่ก่อเหตุเสร็จแล้วนะฮะไปจุดไฟเผาร่างของเพื่อนบ้านแล้วนะครับ
ก็ถอยมอเตอร์ไซค์ออกมาจากบ้านของตัวเอง
แล้วก็ขี่รถหลบหนีไปตำรวจก็ต้องตามจากเบาะแสตรงนี้แหละครับ
ล่าสุดเนี่ยพันธ์ตำรวจเอกวิชาญวิทย์เคยการนะครับ
ภูมิกับสพสาขลาเปิดเผยว่าตำรวจชุดสืบสวนนะครับ
ก็ทราบตัวผู้ก่อเหตุรายนี้แล้วตามที่ปรากฏในคลิปแล้วฮะ
ก็คือนายเกรียงไกรพิมพ์มงคลหรือว่านายโย่ง
บ้านก็อยู่ติดกับบ้านของผู้บาดเจ็บเลย
ตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานแล้วก็ออกหมายจับนะครับ
ส่วนอาการของผู้บาดเจ็บนั้นนะครับ
เพื่อจะสอบถามเหตุการณ์กับผู้ได้รับบาดเจ็บแต่ตอนนี้ยังไม่สามารถให้การได้เนื่องจากอาการโคม่าอยู่นะคุณนะแล้วก็ใส่เครื่องช่วยหายใจตอนนี้มีการนำตัวเนี่ยส่งต่อไปโรงพยาบาลส
การแล้วนะครับสาเหตุก็ตำรวจคาดว่าก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการผิดใจกัน
เกี่ยวกับไก่ชนที่เลี้ยงกันไว้นะครับ
และจากการค้นประวัติยังพบว่าผู้ก่อเหตุ
เคยมีประวัติโดนข้อหายาเสพติดมาด้วยนะครับ

ก็ไม่เจอผู้ก่อเหตุอยู่แล้วเพราะเขาหนีไปแล้ว
หน้าบ้านมีสุ่มเลี้ยงไก่ชนไว้หลายตัว
อย่างที่เห็นในคลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับ